สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับวันนี้อังคารที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อคนร้ายบุกเข้าไปในบ้านพักของสองสามีภรรยาซึ่งเป็นเจ้าของตลาดผลไม้รายใหญ่อยู่ในพื้นที่ตลาดโรงเกลือของจังหวัดสระแก้วแล้วก็ใช้มีดกระหน่ำแทงและปาดคอจนเสียชีวิตอยู่ในบ้านพักนะครับเบื้องต้น
คาดว่าคนร้ายน่าจะมีมากกว่าสองคนขึ้นไป ส่วนปมสังหารนั้นตั้งเอาไว้สามประเด็นด้วยกัน ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
โศกนาฏกรรมครั้งนี้เกิดขึ้นในคฤหาสน์หลังใหญ่เลขที่ สิบหก ซึ่งปลูกอยู่ในเนื้อที่ประมาณ สิบเจ็ด ไร่ ตรงข้ามกับวัดไทยพัฒนาหรือวัดสายันอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว เมื่อสองสามีภรรยาเจ้าของบ้านถูกคนร้ายไม่ทราบจำนวนบุกเข้าไปใช้อาวุธมีดแทงเสียชีวิตจมกองเลือด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาขณะที่นางสมศรีดอมไทยสงฆ์อายุ ห้าสิบ ปีแม่บ้านเข้าไปทำงานที่บ้านหลังนี้
เช่นทุกวัน พบศพนายพิพัฒน์ตั้งพงศ์หรือเสียกวงอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ถูกแทงนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่หน้าบ้าน ห่างออกไปประมาณ เจ็ดสิบ เมตร พบศพนางสายันจันทราอายุ หกสิบสาม ปีเจ้าของบ้าน ถูกแทงตามลำตัวหลายแผล และถูกปาดคอเสียชีวิตอยู่ประตูหลังบ้าน โดยชุดสืบสวนกันพื้นที่ห้ามบุคคลไม่เกี่ยวข้องเข้าด้านใน เพื่อเก็บวัตถุพยานในจุดเกิด
ซึ่งเป็นรถของนางสายันผู้ตายที่จอดอยู่หน้าบ้านแต่ไม่สามารถเปิดประตูรถได้
ต่อมาพลตำรวจโทจิตติรอดบางยางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พร้อมกับเรียกสอบลูกสาว น้องชาย ลูกติดอดีตสามีเก่าของนางสายัน ญาติพี่น้อง และคนสนิทรวม แปด คน
โดยหลังจากปิดห้องพูดคุยกันราวสิบนาทีเจ้าหน้าที่จึงให้ญาติเดินทางกลับ
หลังประชุมชุดสืบสวนประมาณหนึ่งชั่วโมงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองสันนิษฐานว่า
คนร้ายมีมากกว่า สอง คนขึ้นไป โดยตั้งประเด็นสังหารเอาไว้ สองถึงสาม ประเด็น
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด และต้องรอผลการชนะสูตรศพจากสถาบันนิติเวชอีกครั้ง
สำหรับนางสายันจันทราผู้ตายถือเป็นผู้กว้างขวางในพื้นที่
นอกจากเป็นเจ้าของตลาดสายัน ตลาดขายผลไม้ในตลาดโรงเกลือแล้ว
ยังเป็นเจ้าของธุรกิจหลายอย่าง และเคยเป็นที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลคลองหาด
มีนักการเมืองท้องถิ่นเข้าหาอยู่บ่อยครั้ง